ฝนตกบางพื้นที่ทำให้มีน้ำป่าไหลหลาก

เพราะว่ารถเก๋งคันหนึ่งจะขับฝ่าสายน้ำ

เออมาติดตรงนี้ยังโชคดีนะ
คนขับรอดชีวิตมาได้
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณน้ำตกโตนแพร่ทอง
ที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์พัทธลุงครับ
พื้นที่หมู่หกตำบลลำสินอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง
นี่รถเก๋งคันสีขาวคันนี้นะฮะ
ถูกน้ำป่าซัดมาติดอยู่กับสะพานทางเดินข้ามน้ำตก
เห็นไหมสะพานตรงนั้นนะฮะจริงเหมือนเป็นเสาไฟนะคุณนะ

แต่มันก็เป็นทางกั้นรถคันนี้ไม่ให้ไหลต่อไปได้เป็นอย่างดีเลย
เพราะรถคันนี้มันตกน้ำมาแล้วแล้วมันถูกซัดไหลมาตรงนี้นะครับ
คนขับคือพี่สุรเชษฐคงดำเปิดเผยแบบนี้
บอกว่าตอนนั้นขับรถเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งเพื่อกลับรถ
แต่ไม่คิดเลยว่าจะมีน้ำไหลลงมาแรงเพราะว่าแค่หนึ่งถึงสองนาทีเท่านั้นฮะ
น้ำเพิ่มสูงขึ้นเพิ่มสูงขึ้นไหลมาอย่างรวดเร็ว
เป็นจังหวะที่ผมขับรถมาตรงกลางถนนพอดี
ผมทำไงได้คุณเห็นน้ำมาเนี่ยผมเร่งเครื่องฮะ
แต่มันไม่ทันครับน้ำมันเร็วกว่าเครื่องของผม ครับ
น้ำมันเร็วมันแรงซัดรถของผมลอยมาติดกับตรงนี้
เสาตรงนี้คุณ ใช่ฮะนี่ โอ้นี่ต้องยกขึ้นมาเลย
ต้องยกกันแบบนี้นี่ปฏิบัติการในการกู้รถนะ
ส่วนถามว่าพี่คนขับรอดออกมาจากรถได้ยังไง
เขาบอกว่าโชคดีนะคือตอนนั้นเจ้าหน้าที่โรงงานไฟฟ้า
พลังน้ำโตนแพร่ทองแล้วก็ชาวบ้านตรงนั้น
เห็นเหตุการณ์ก็เลยนี่มาเดินตรงไอ้สะพานที่เป็นเหมือนเสา
แล้วก็รีบดึงรีบช่วยเขาขึ้นมาให้ได้นะฮะ
เพราะไม่งั้นกลัวไงคุณรถมันค้างคาอยู่ตรงนี้
ถ้ามีน้ำซัดมาอีกมันอาจจะไหลไปได้อีกนะ
เขารอดชีวิตมาได้ส่วนรถตอนแรกบอกไม่ต้องห่วงเลย
เอาทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนและเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกู้รถขึ้นมา
น่ากลัวนะ ห่วงว่ารถมันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า

แต่ไม่เป็นไรคนรอดชีวิตมาได้นะปลอดภัยมาได้นะ
ซ่อมได้คนเนี่ยซ่อมไม่ได้นะมันเป็นอะไรขึ้นมานะคะ